เรื่องราวปฏิหารของคุณตาแต๋วัยเจ็ดสิบหกปี

เพราะคุณตาหมดสติหมดลมหายใจไปหกนาที

จนกระทั่งหลังหกนาทีคุณตาฟื้นขึ้นมาได้
แต่เรื่องราวขณะที่คุณตาวูบไปนี่สิ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยมทูตหรือเปล่า
โอ้โหคือช่วงนี้คุณสืบสกุลเราได้ยินข่าวแบบนี้
โกงความตายตายแล้วฟื้นก่อนหน้านี้เป็นคุณยาย
ที่อยู่ในโรงพยาบาลแต่นี่มาเป็นคุณตามีเรื่องของแต๋หญิงแต๋ชาย นะฮะ

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา
พนักงานสาว ที โอ ที ของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้โพสต์เรื่องราว
ที่เข้าไปช่วยปั๊มหัวใจให้กับคุณตาท่านหนึ่ง
ซึ่งหมดสติอยู่ที่กลางทุ่งนา
โดยขณะที่ไปพบนะพบว่าคุณตาไม่หายใจแล้ว
ก็เลยเข้าไปรีบช่วยปั๊มหัวใจจนฟื้นขึ้นมาได้วูบหนึ่ง
แล้วก็พยายามที่ให้กู้ชีพกู้ภัยปั๊มต่อ
แล้วคุณตาหมดสติไปอีกรอบนึงนะคุณ
จนกระทั่งฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
หลังจากนั้นนะครับพนักงานสาวทีโอทีรายนี้
โดยพนักงานสาวทีโอทีฮีโร่คนนี้คือนางสาวศาสพันธ์
ผู้ช่วยโทรศัพท์จังหวัดเพชรบูรณ์ด้านบริการ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา

ขับรถออกไปหาลูกค้า
ขณะที่ขับรถออกไประหว่างทาง

กำลังหามคนหมดสติจากริมคลองมาริมถนน
พร้อมกับเรียกให้เธอลงไปช่วย
โดยชาวบ้านบอกว่าคุณตาน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ตัวเธอเองก็รีบปั๊มหัวใจให้คุณตานะครับ
ซึ่งตอนนั้นคุณตาไม่หายใจไปแล้วหกนาที

เมื่อช่วยกันปั๊มหัวใจไปมาเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ช่วยปั๊มหัวใจคุณตาฟื้นขึ้นมาได้
หลังจากนั้นก็รีบพาตัวคุณตาแต๋
ส่งโรงพยาบาลจังหวัดเพชรชบูรณ์ทันทีนะครับ
ต่อมาก็เลยทราบว่าคุณตาที่หมดสติไป
ชื่อตาแต๋หรือว่าคุณตาประเกียบ
ขุนแก้วอายุท่าน เจ็ดสิบหก ปีนี่
ท่านลุกขึ้นมาชูนิ้วแบบนี้
คุณตาแต๋เปิดเผยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุคุณตากำลังพาชาวบ้านไป
เอาน้ำเข้านาไปที่นาอยู่
แต่ว่าตัวคุณตาเองรู้สึกปวดใจ

เจ็บตรงหัวใจมันจี๊ดตรงหัวใจนะ
แต่ตอนแรกก็คิดว่าไม่เป็นอะไรมาก
ก็เลยกำลังจะทำงานนี่แหละ
ปรากฏว่าเจ็บที่หัวใจอีกครั้งหนึ่ง
มันปวดมันเจ็บมากขึ้นนะครับ
ก็เลยขึ้นมานั่งพักตรงบริเวณคันนา
เมื่อนั่งพักผ่อนอยู่เกิดอาการวูบไป
และคุณตาก็บอกไม่รู้สึกตัวอีกเลยนะครับ
จนกระทั่งมีคนมาช่วยปั๊มหัวใจ
จนคุณตารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง

แต่คราวนี้นะคุณตารู้สึกว่าไปฟื้น
แล้วก็นั่งอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อแล้วนะ ค่ะ
โดยตอนที่อยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
ก็มีผู้ชายสองคนแต่งตัวแปลกครับ
ผู้ชายสองคนนั้นมีผ้าโพกหัวสีแดง
ไม่สวมเสื้อนะแต่มีผ้าพาดที่หน้าอกไว้
คนแรกถามชื่อของคุณตา
คุณตาก็เลยบอกไปว่าชื่อแต๋ประเกียบขุนแก้วครับ
โดยให้ผู้ชายอีกคนที่ใส่ผ้าพกหัวสีแดงนี้
เป็นคนจดลงสมุดอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ
เหรอนะฮะจากนั้นนะครับ
เราเรียกว่าไงดียมทูตเลยไหม?
ยมทูตก็หันไปถามผู้หญิงอีกคนว่าชื่ออะไร
ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างคุณตาแต๋ก็บอกว่าชื่อแต๋
ชื่อตรงกันอีกแต่เขียนไม่เหมือนกันนะครับทีนี้แหละครับ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่คุณตาเล่าให้ฟังว่าขณะนั้นเอง
โอ้โหก็กำลังตอบชื่อเสียงเรียงนามหลังจากที่ถูกถาม
ใช่ แต่ปรากฏว่า เนี่ย คุณตาก็บอกว่า
พอผู้ชายคนที่สวมผ้าโพกสีแดงจดอะไรสักอย่างลงในสมุดแล้ว
หันไปถามชื่อผู้หญิงแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ชายที่จดชื่อก็บอกว่าคนที่ตายจริงแล้วคือผู้หญิงชื่อแต๋
ส่วนคุณตาผู้ชายชื่อแต๋เอามาผิดคน
คือง่ายจะเอาชีวิตผู้หญิงที่ชื่อแต๋ไม่ได้เอาชีวิตผู้ชายที่ชื่อแต๋
ใช่จึงให้รีบเอาตัวไปส่งคืนซะซะแบบนี้เลยนะฮะ
จากนั้นคุณตาแต๋ก็รู้สึกตัวขึ้นมาทันที
พบว่าตัวเองอยู่ภายในห้องพยาบาลมีหมอและพยาบาลกำลังช่วยเหลืออยู่
ซึ่งตนคิดว่าเหตุการณ์ขณะที่หมดสติไปนั้นต้องเป็นยมทูตมารับตนไปอย่างแน่นอน
แต่บังเอิญเอาไปผิดคนนะฮะคือเอาไปทั้งสองคนชื่อเหมือนกันนะฮะ
ก็เลยปล่อยตัวคุณตาแต๋กลับคืนมา
คุณตาบอกตอนนี้ผมไม่เป็นอะไรมากแล้วยังทำงานได้ปกติ
แต่รู้สึกเจ็บที่หน้าอกบ้างซึ่งก็คาดว่าจะมาจากการที่ถูกปั๊มหัวใจนั่นเอง
แต่คุณหมอถ้าคุณหมอดูแลทางวิทยาศาสตร์
หมอก็จะบอกว่าคุณตาอาจจะเป็นโรคหัวใจหรือโรคความดันอะไรต่างนานาเนี่ย
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันต่อไป
แต่ชาวบ้านที่มาเยี่ยมคุณตานะก็สอบถามอาการ
แต่ส่วนใหญ่ที่สอบถามนอกจากอาการแล้วคืออายุของคุณตา
ค่ะถามอายุกับพศเกิดนะคะ
คือคุณตาเนี่ยเขาเกิดปีสองสี่แปดเจ็ดก็

เออสองเลขนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่นะครับ
ก็ต้องดูกันไปก็ว่ากันไปนะครับ
วันนี้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ